จากกล้องหน้ารถนะนู่นเห็นไหมฮะ
กระบะคันนั้นมีควายอยู่สามตัวแล้วก็มีฟางอยู่ด้วย
ปรากฏว่าไฟมันลุกไหม้ที่ฟางแล้วมันก็ลามจนเผาตัวควายอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ๊ย โอ๊ยสงสารน้อง

เห็นเป็นแผลเลยนะที่เห็นขาวนั่นคือไฟไหม้ใช่ไหม
เหมือนผิวเขาถูกไฟลวกแล้วผิวล่อนด้วยฮะ
เนี่ยครับ แล้วดูข้อความที่คลิปลองเอาบาร์ข่าวลงก่อนนิดหนึ่งฮะ
ไฟไหม้รถบรรทุกควายน่าสงสารมาก
ผู้ใช้ติ๊กต๊อกท่านนี้เขาเอาคลิปนี้มาโพสต์

วิ่งตกใจเฮ้ยยังไงดีจะดับไฟก่อนหรือช่วยควายก่อนยังไงดีเนี่ย

โอ้มันคงเจ็บมากและทรมานมากนะเนี่ยสงสารเลยนะฮะ

ผู้ชายที่ขับรถกระบะแล้วมีควายอยู่สามตัวแล้วมีฟางอยู่ท้ายรถด้วยเนี่ยนะฮะ
เขาให้ข้อมูลเบื้องต้นบอกว่า
เขากับเมียเพิ่งจะเลิกกัน

ตัวฝ่ายชายได้ควายมาสามตัว
ตกลงกันได้แล้วโอเคเธอกับฉันสิ้นสุดเส้นทางรักเพียงเท่านี้
งั้นฉันขอแยกไปตามทางของฉันพร้อมกับมรดกคือควายสามตัว
เอาควายขึ้นท้ายกระบะแล้วมีฟางสุ่มเอาไว้ด้วยเพราะว่าอาจจะเดินทางไกล

ระหว่างทางเกิดไฟลุกไหม้ฟางเฉยแล้วมันก็ลามไหม้ทั้งคันเลยฮะ
แล้วมีควายอยู่ด้วยเห็นไหมภาพนี้ค่ะ
เขาจะมีเหมือนกับฉากกั้นอยู่เป็นเหมือนตะข่ายตะข่าย
ก็คือการควายตกตามปกติคือจริงถามว่าทำถูกไหมเขาก็ทำถูกแล้วนะ
เวลาบรรทุกของอะไรมันก็ต้องมีผ้ามีอะไรป้องกันไม่ให้มันตกลงมาบนถนน
แต่พอเป็นแบบนี้ควายก็หนีไม่ได้ไง
มันเลยถูกขวางด้วยไอ้ตะข่ายนั่นเองนะฮะ
ก็เลยถูกไฟไหม้เห็นว่ามีบาดแผลไฟลวกขนไหม้และผิวหนังหลุดลอกออกมาด้วยเนี่ยนะครับ
เบื้องต้นสันนิษฐานไฟไหม้ได้ยังไงขับมาแล้วไฟมันไหม้เองเหรอ
คาดว่าก้นบุหรี่ครับคือสูบบุหรี่แล้วโยนก้นบุหรี่ทิ้ง
นั่น ไง มันอาจ จะมีประกายไฟหรือว่าก้นบุหรี่เนี่ยมันกระเด็นมาโดนเนี่ยนะฮะ
ก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์ระทึกขึ้นกลางถนนครับ
อ้าว ระมัดระวังกันด้วยนะครับ
โอ้โหแล้วก็สงสารควายขอให้ควายก็อย่าลืมรักษาเขาทาหยุกทายาให้ดีนะ